ผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะบ้านอยู่ลำลูกกาคลองแปด

ก็เลยให้พี่สาวซึ่งอยู่คลองแปด
เป็นคนเรียกแท็กซี่จากแอปพลิเคชันชื่อดังนะคะ
หลังจากนั้นเธอก็ขึ้นรถแท็กซี่คันนั้น

เธอเมาถึงขั้นที่ว่าอ้วกแตก อ้วกออกไปคุณผู้ชม
ทีนี้คนขับรถแท็กซี่ก็เลยโทรไปหาพี่สาวบอกว่า
คุณต้องเสียค่าล้างรถให้ผม หนึ่งพัน บาทพี่สาวก็ยอมค่ะ
เรื่องเหมือนจะจบแต่มันไม่จบแค่นั้น
เพราะเธอบอกว่าต่อให้เธอเมาถึงขั้นว่าอ้วกแตก
แต่เธอได้สติตลอดนะคะได้ยินหมดเลย
ว่าแท็กซี่โทรไปหาเพื่อนแล้วพูดจาคุกคามทางเพศ

รู้ไหมคะว่าประโยคที่แท็กซี่
คนนี้พูดจาคุกคามทางเพศเธอเนี่ย
พูดว่าไงพูดกับเพื่อนปลายสายบอกว่า

ไม่ได้สติขนาดนี้เดี๋ยวจับเลย
พอเดาได้ ไม่ไม่ยังไงแล้วเขาพูดตอนไหนพูด พอเดาได้ใช่ไหม

ใช่คุยกับเพื่อนเขาคุยกับเพื่อนเขาคือสนุกปากอะ
แต่เธอได้ยินไง แต่เธอได้ยินไงแล้วเธอตั้งคำถาม
เธอมีสิทธิ์เหรอหมายถึงถามแท็กซี่
มีสิทธิ์ที่จะพูดแบบนี้เหรอต่อให้ฉันเมา
มันก็เป็นสิทธิ์ของฉันฉันเรียกคุณเนี่ยเมาไม่ขับไง
ฉันก็เลยใช้บริการคุณแล้วคุณมีสิทธิ์มาพูดจาแบบนี้เหรอ
นี่เห็นไหมคะเธอลักษณะวีดีโอคอล
คุยกับแฟนของเธอนะคะคือคุยกับแฟนเป็นเพื่อนอะอืม
ในขณะที่ต่อหน้าเนี่ยก็คือทะเลาะกับแท็กซี่ไปด้วย
เอาเรื่องนี้มาโพสต์นี่เรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะ
คุณแท็กซี่คุณทุบหม้อข้าวตัวเองอีกแล้ว
เนี่ยผู้หญิงคนนี้ต่อให้เมาเธอบอกว่าเธอรู้เรื่อง
ระเบิดอารมณ์นะคะด่าโชเฟอร์คนขับรถแท็กซี่
เสื้อเหลืองเห็นไหมในคลิปว่าเสื้อเหลือง
แล้วก็วีดีโอคอลหาสามีไปด้วยนะคะ
เพื่อให้สามีเนี่ยอัดคลิปไว้เป็นหลักฐานนี่รอบครอบด้วย
แสดงว่าไม่ได้เมาขนาดถึงว่าไม่ได้สติหรอกนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวค่ะคุณผู้ชมติดต่อไปที่เจ้าของคลิป
ผู้โดยสารท่านนี้ชื่อว่าคุณสงคราน
คุณสงกรานเล่าบอกว่าเหตุการณ์ในคลิป
เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เธอไปเที่ยวเข้าสารกับเพื่อนสถานบันเทิงไปดื่มกินปาร์ตี้นะคะ
ขากลับก็รู้ตัวว่าเมาแต่ได้สตินะคะ
ไม่กล้าเรียกแท็กซี่ทั่วไปก็คือไม่กล้าโบกแท็กซี่
ให้พี่สาวซึ่งพี่สาวเนี่ยพักอยู่คลองแปดลำลูกกา
ให้เรียกแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันชื่อดัง
พอแท็กซี่มาเธอก็ขึ้นรถแท็กซี่คันนั้นเลยนะคะ
ปรากฏว่าออกมาได้ไม่นานเธออ้วกใส่รถเธออาเจียนใส่รถโชเฟอร์ก็เลยโทรศัพท์ไปหาพี่สาวที่เป็นคนเรียกรถให้เนี่ยบอกว่าต้องชดใช้ค่า
โอเคได้เลยตกลงเดี๋ยวจ่ายให้หลังจากนั้นก็วางสายไป
แต่เรื่องมันมาเกิดขึ้นก็เพราะว่าไอ้เจ้าโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่คนนี้
โทรไปหาเพื่อนของเขา โทรไปหาเพื่อนแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนฟังหมายถึงว่าแท็กซี่โชเฟอร์ขับรถแท็กซี่
เล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนฟังปลายสายฟังแล้วพาดพิงไปถึงเธอ
ใช้คำพูดลักษณะคุกคามทางเพศบอกว่านอนหมดสติแบบนี้เดี๋ยวก็ขืนใจเลย
แต่จริงไม่ได้ใช้พูดประโยคแบบนี้นะคะประโยคอาจจะไม่สุภาพนะคะ
เฮ้ยเธอบอกว่า ต่อให้เมาแต่ได้ยินหมดนะคะว่าพูดอะไร
เท่านั้นแหละค่ะเธอฟิลขาดมากโกรธมากบอกให้รถแท็กซี่เนี่ยจอด
แล้วลงมาปะทะคารมกันตามคลิปเลยนะคะ
สุดท้ายเรื่องไปจบที่ไหนคะเรื่องไปจบที่โรงพัก
ตำรวจให้เธอเนี่ยชดใช้ค่าล้างรถให้กับแท็กซี่ห้าร้อยบาทอ๋อไม่ถึง หนึ่งพัน นะ
ส่วนกรณีที่แท็กซี่พูดจารักษณะคุกคามทางเพศเธอ
ตำรวจบอกว่าทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันใช่เหรอคะ
คือไอ้คำว่าลงบันทึกประจำวันเนี่ยมันไม่มีผลต่อการดำเนินคดี
ต้องใช้คำว่าแจ้งความถึงจะมีผลต่อการดำเนินคดีนะคะ
ทำไมทำได้แค่ลงบันทึกประจำวัน
เธอก็เลยบอกว่าอยากเรียกร้องและร้องเรียกไปยังแอปพลิเคชันต้นสังกัด

แล้วถ้าเกิดเธอเมาแบบไม่ได้สติเลยอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้นะ

เรื่องนี้กรมการขนส่งทางบกต้องมีคำตอบนะ
แล้วก็ไม่เข้าใจตำรวจว่าทำไมถึงทำได้แค่ลงบันทึกประจำวัน
ลักษณะแบบนี้คำพูดแบบนี้คือมันชัดเจนเลยคุกคามทางเพศนะ